ที่นี่มีคนเคยถูกฆ่าตายว่ะ

มีแบบผีประเภทไหนไหมครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ

นี่ของดีของปู่กู
มีของดีอะก็ต้องล่าผีกันหน่อยเว้ย
นี่ของดีของปู่กู